ก่อนที่เราจะเข้าสู่ปีใหม่ในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านะคะ เราลองมาสำรวจกันก่อนว่าปี สองพัน
คสชคืนความสุขให้คนไทยทั้งประเทศได้มากแค่ไหนคะอาจารย์ ครับ เวลามันเดินหน้าไปเรื่อยนะ อืม
ที่จริงคืนคืนความสุขเนี่ย มันมีมีหลายตัวชี้วัด คืนความสุขที่ได้แน่ๆก็คงเหมือนที่ผ่านมา คือ สังคม ปลอดการชุมนุม นะครับไม่มี ค่ะ อืม
ยืดเยื้อเรื้อรัง ครับ ก็ การเมืองจะนิ่ง เผินๆ ค่ะแค่เผินๆนะคะ แต่ข้างในละอุ ส่วนที่คสช.อืม เนี่ย ยังต้องสอบซ่อมอยู่เรื่อยๆ โดยภาพรวมนะครับ ค่ะ

ซึ่งก็ได้เห็นความพยายามแต่ความพยายามนั้น
เป็นทางเดียว นะครับที่ จะช่วย ให้คืนความสุขประชาชนทางด้านแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาของโลกนะฮะปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย
แต่ว่าการแก้ไขภายใน ประสิทธิภาพ กลไกของการแก้เนี่ยมันก็สำคัญ
แต่ที่ผมผมบอกว่าต้องอดทนกันไปเนี่ย ผมบอกว่าต้องอดทนกันไปนะฮะ
คือข้อจำกัด ของการขับเคลื่อนการทำงานของรัฐบาลทหาร ของ
นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี่แหละ ปรับครม.เมื่อไม่กี่วันนี้
ถึงแม้ว่า จะไม่มีทหารเข้ามาใหม่ ตรงกันข้ามทหารออกไปสองคน
ก็ไม่มีทหารเข้ามาใหม่ แล้วก็ได้ได้แค่เพียง เสริมเสริม เสริมเสริม ค่ะ
ปรับย้ายกันไปปรับย้ายกันมาแล้วก็ได้รัฐมนตรี
แต่มันก็ไม่ใช่โดยตรง
แต่ว่าปัญหาจริงมันอยู่ที่ทีมงานมากกว่า

ปัญหาแรกก็คือ การเชื่อมต่อนโยบาย
ตัวกระทรวงที่ควรจะขับเคลื่อนได้มาก
ก็ มีปัญหา เช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตร ค่ะ
มันไม่ค่อยเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย มันก็ทำให้การขับเคลื่อนเนี่ย อืม
กระตุกกระตักมันไม่ได้ลื่น
มันก็เลยทำให้ภาพรวมทั้งหมดยังออกมาไม่ดี
ก็ตอนหลังนี้รู้สึก นายกก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเนี่ย
ก่อนก่อนหน้านี้ก็เคยให้รองนายก ดูแลทุกอย่าง
นี่เห็นเห็นว่าจะให้มีการปรับเปลี่ยนใหม่คือ
แล้วก็ให้รองคอยคอยทำหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ไปไขลาน
จริงๆมันก็ควรเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะ
ไม่ใช่นะ ไอ้ไอ้เรื่องรองนายก
ถ้ารัฐบาลเลือกตั้งเนี่ย มันก็เหมือนรองนายกเทกระโถน อืม
คือไม่ค่อยไม่ค่อยมีงานอะไรเพราะ
ว่ารัฐมนตรีรับผิดชอบหมดแต่มา
ครั้งเนี้ย นายกพล เอกประยุทธ์นี่ จะใช้หมัดรับ เต็มๆ

ตามมารยาทก็อาจจะว่าได้สักปีสองปีเนี่ย
พอขึ้นปีที่สามเนี่ยไปอ้างไง
ทีบางทีมันก็แหมมันชักเฝือนะฮะ
ว่าตัวเองก็ทำงานบริหารงานมาถึงสองปีแล้วเนี่ยนะ
อะไรมันก็น่าที่จะ เป็นเรื่องของตัวเองที่จะต้องรับผิดชอบแล้วนะครับ
ผมเองดูในรอบปีที่ผ่านมา
ของรัฐบาลของคสชเนี่ยนะครับว่าทำงานแล้วเป็นยังไงเนี่ยนะครับ
ฟังจากการสุ่มตัวอย่างของประชาชนเนี่ยนะครับ ที่ออกมา
ให้เป็นของขวัญกับประชาชนในปีหน้า
คืออันแรกเนี่ยเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะครับ

อันที่สามก็เรื่อง เรียกว่าการ คืนอำนาจให้กับประชาชนเนี่ยนะครับ
ซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยถ้ามองดูแล้วเนี่ยมันก็ชี้วัดได้พอสมควร ค่ะ
สำหรับรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ
อันแรกเนี่ยที่เขาขอเนี่ยนะครับก็คือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย
ปัญหา ปากท้องปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำเนี่ยนะครับ
มันก็เรียกว่า ชี้เห็นเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย
จนถึงวันนี้ ปัญหานี้มันยัง ยังซ้ำซากอยู่
แต่เขาก็อยากที่จะแก้ระยะยาวนะ
แก้ระยะยาวเอาระยะสั้นๆเนี่ยก็ยัง อ่าเรียกว่า
ยังหาทางออกยังหาอะไรยังไม่เจอนะ
อันนี้เฉพาะชาวบ้านนะครับผลผลิตจากชาวบ้าน
อย่างเรื่องของธุรกิจอุตสาหกรรมคนว่างงานคนตกงานนะฮะการ
อันนี้เนี่ยก็เป็นจุดอันหนึ่งเนี่ยนะครับที่รัฐบาลที่ผ่าน
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่
อันที่สองนี่ก็คือเรื่องความปรองดองเนี่ย
ความปรองดองเนี่ยมาจนถึงวันนี้เนี่ยผ่านมาสามปี

ความปองดองก็คงจะถูกพูดแบบเดิมเนี่ยแหละ
เพราะยังไม่ได้ทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปธรรมนะครับ
แต่เรื่องปัญหาแต่ถึงจะไม่ทำเนี่ย
แต่สิ่งหนึ่งที่ให้เห็นเนี่ยก็คือว่า
ความแตกความที่ว่า มาแตกแยกกันแสดง เรียกว่าปะทะกันแบบเก่าเนี่ยนะความ
สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในบ้านเมือง ยังอยู่
มันไม่มีแต่มันคล้ายว่ามันเก็บเอาไว้
รอระยะเวลาเหมือนอาจจะบ่มฟักก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยังน่าห่วงอยู่
เพราะมันยังไม่จบไปง่ายๆนะครับ อืมค่ะ
เรื่องที่สามในการคืน คืนอำนาจสู่ประชาชน คืนอำนาจ
นี่ก็ชี้เห็นว่าผ่านมาสามปีแล้วเนี่ย
ประชาชนอยากจะเห็นของขวัญใหม่ก็คือ
อยากเห็นรัฐบาล ใหม่แล้วอยากเห็นการเลือกตั้ง อยากเลือกตั้ง
อยากเห็นให้เรียกว่าประชาชนได้มีสิทธิ์
มีเสียงนายกคนที่ มีรัฐบาลใหม่มาอาจจะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้
อันนี้นะครับ ทั้งสามอย่างเนี่ย
ก็เป็นเครื่องชี้วัดว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง

วันนี้รัฐบาลเนี่ยก็เรียกว่าปรับคอรมอใหม่นะฮะ

ก็คล้ายๆว่าเรียกเอา รัฐมนตรีเหมือนไง เหมือนเหล้าเก่าเนี่ยนะในขวดเก่าเขย่า มาหน่อยแค่นั้นเองนะให้มันดูมันคึกคักขึ้นมา ค่ะมาเขย่าคือ
เท่าที่จับจ้องมองมา สองสาม ปีของรัฐบาลนี้
ก็เริ่มต้นด้วยความเอาจริงเอาจังก็คือเรื่องเรื่องการปราบคอร์รัปชัน
การทุจริตการฉ้อราษฎร์บังหลวงทั้งหลายทั้งปวงเลยนะ
ก็ได้ดำเนินหน้าไปมากพอสมควร
แต่ถ้าคิดให้ดีแล้วเนี่ยนะ
ทุกอย่างที่ทำตั้งแต่ปีสองเจ็ดต้นมายังไม่มีอะไรจุดจบเลยนะฮะ
มีแต่การยื่นมือเข้าไปฟันตัวคนที่ต้องสงสัย
เอาออกจากตำแหน่งเอาออกจากแต่ว่ายังไม่เห็นเอาใครติดคุก
ให้มัน จริงๆจังๆสักรายหนึ่งนะครับอย่าง
มีแต่ จัดถ้าเป็นข้าราชการก็จัดอัตราสี่ห้าสิบอัตรามาประจำมา กองมัน ไว้นะครับ ลอยค่ะ
มันก็สูญเปล่าทางทรัพยากรบุคคลพอสมควรนะครับ
แต่ว่าก็ก็ถูกต้องในระดับหนึ่งคือ คนที่มีมลทินมัวหมองก็ไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่
ที่มีอำนาจหน้าที่ที่จะหาประโยชน์ แต่ว่ามันไม่สุด
คือถ้าจะเอากันแล้วต้องเอาว่าให้ถึงออกจากราชการจำคุกขึ้นลงโทษ

ก็สามปีแล้วนะมาจับทุจริตจับทุจริตอะไรกันแล้วก็เหมือนทำไปครึ่งเดียว
ทำไปครึ่งเดียวพอขจัดปัดเป่าเฉพาะหน้า
แล้วก็ยังมีข่าวประกอบอีกว่าในการดำเนินการต่างๆเนี่ยมีนอกมีในมีเลสใน
ตัวอย่างล่าสุดก็คือต้องยกย่องกรมศุลกากร
เรื่องเรื่อง ภาษีอากรนำเข้าเนี่ย ผมห่วงกรมศุลกากรนะครับว่าจะขัดนโยบายรัฐบาลหรือเปล่า
ที่อาจจะพอเอาของขวัญปีใหม่ตอนนี้ของขวัญยังจอด แช่อยู่ที่แหลมฉบังที่ท่าเรือ
ถ้าเจอข้าราชการน้ำดีบ้างในบางส่วนของกรมศุลกากรที่มาขวางเรื่องนี้เนี่ยนี่
คือ ผลงานของฝ่ายราชการฉะนั้นรัฐบาล ก็ขอให้เอาจริงเอาจังกับเรื่องการปราบคอร์รัปชัน
แล้วก็ทำการลงโทษให้เห็นให้ชัดเจนสักทีนะครับ ทีนี้ปัญหาทางด้านสังคม
ปัญหาทางด้านสังคมของรัฐบาลนี้ก็ได้จัดระเบียบอะไรหลายๆอย่าง
แต่ว่ามันเป็นการจัดเห็นปัญหาเฉพาะหน้า พอตึงตังโครมครามจะเอาจริงเอาจังกันก็อยู่ในระเบียบ
ลอตเตอรี่แปดสิบบาทแต่เดี๋ยวนี้ก็ หาซื้อแปดสิบบาทก็ได้ทีละนิดทีละหน่อย
แต่ว่า อย่างอื่นก็ ไอราคาสูงก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนเดิมรถตู้ก็เหมือนกัน
ไล่จากอนุสาวรีย์ไปก็ไปแออัดอยู่แถวอื่นอะไรเงี้ยไปอยู่ตรงหมอชิดหมอชิดเก่าอย่างเงี้ย
ก็ยังติดขัดยังไงอะไรเหมือนเดิมคือ คือทำเหมือนกับว่ามันตีปี๊บกันไปแล้วแล้วก็
น่าห่วงนะครับคือถ้าเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆสองปีสามปี
คนที่ทุ่มเทกำลังใจเชียร์ ก็เหนื่อยเหมือนกันเชียร์ไม่ขึ้น นะครับ อืมอืม
กองเชียร์เชียร์ไม่ขึ้น แล้วทีนี้จะให้เรามีความหวังว่า
จะให้ต่อเนี่ยไม่รู้จะ เชียร์ดี ไม่ดี ไม่ไม่ได้เปลี่ยนใจแต่ว่า เริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมคะ
ถอดใจหรือท้อใจ คือคือเราจะไปดูฟุตบอลเนี่ยนะ
มันเหมือนกับทีมช้างศึกเลย ยิ่งเชียร์ยิ่งมัน ยิ่งเชียร์ยิ่งยิงนะฮะ อะฮะอืมอืม
แต่ว่ารัฐบาลนี้เชียร์ไปก็แผ่วไปเชียร์ไปก็แผ่วไปทำให้กองเชียร์ถอดใจนะครับ
แต่ว่าไม่ เลิกเชียร์นะฮะยืนยัน ยัง ไม่เลิกเชียร์เพราะว่า อืม ค่ะ ค่ะ
บาดแผลความเจ็บปวดในอดีตเนี่ยมันยังมีอยู่
นั้นที่จะบอกว่าโอ้ยสามปีแล้วอย่าไปกล่าวถึงโยนพวกการเมือง
จริง ๆ แล้วบาดแผลนั้นมันลึกล้ำลึกลับซับซ้อนเจ็บปวดจนเน่าเฟะ
ต้องต้องต้องต้องเตือนสติให้ลูกให้หลานได้รู้ว่า
อย่าให้เกิดบรรยากาศอย่างนั้นอีกเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยขอค่ะ
ให้ใช้วิจารณญาณกันให้ดี คือในคสชเนี่ย อืม
ปีที่สามเนี่ยมันได้เห็นละ นะครับว่าอำนาจคู่ของ
พลเอกประยุทธ์ กับพลเอกประวิตรพี่ใหญ่กับน้องเล็กเนี่ยนะ ค่ะ
มันเป็นอำนาจซึ่ง ดูเหมือนจะ มีตัวแทรก นะครับ อืม
จากการสำรวจโพลอะไรต่างๆคะแนนนิยมเนี่ยนะฮะ
จากห้องเครื่องตรงนี้เนี่ย จะทำยังไง
ให้มันคืนความสุขให้ประชาชนเนี่ยได้มากกว่าที่จากที่เป็นอยู่เนี่ยนะฮะ
มันยังมีองค์ประกอบอีกหลายอย่าง
นะครับ ข้าราชการก็สำคัญ
อย่างที่คุณธงชัยว่า นะฮะเอาไปพักเหนื่อยเยอะเลย
มันก็เลยขาดคนทำงาน
รู้สึกทีมมันก็ไม่เหนียว นะครับ ปีสามเราเริ่มเห็นเครื่องรวน ของคสช.นะครับ
ก็หวังว่า ปีต่อไป นะฮะมาจะมีการจูนคลื่นหรือว่าอะไรมากขึ้น
อยู่ที่ตัวนายกนี่แหละว่า จะจัดการในปัญหานี้อย่างไรนะ มันมันถ้าเราพูดถึงในในด้านความมั่นคงเนี่ย ค่ะ อืม
การที่ มีการ แต่งตั้งผบ.ทบ.เนี่ย รู้สึกจะเป็นข้อข้อจุดเด่นอันเดียวมั้ง
ในในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยคือทำให้ทหารเนี่ยรู้สึก ได้ได้รับความเป็นธรรม
ไม่ใช่บุรพาอย่างเดียว อันนี้มันจะทำให้ทหารดีขึ้นนะ ค่ะ
แต่ว่าไอ้เรื่องอื่นๆมันก็ต้องอยู่ที่ ศิลปะในการบริหารงานของ นายกเนี่ย อืม
เพราะว่าขณะที่พูดทุกวันนะ มันยังเป็นอย่างนี้ นะ
แล้วก็เพลินที่ว่า ในเรื่องการเมืองเนี่ยมันมีปัญหาแทรกซ้อนขึ้นมา
ก็คือ เรื่องกฎกติกาที่จะนำไปสู่การเลือกตั้ง
ก็ ทางกรรมาธิการก็พยายามที่จะหา วิธีการอะไรที่ที่คาดหวังว่า
จะทำให้การเมืองใหม่เนี่ยมันดีขึ้น คือเข้มงวดกับนักการเมืองมากขึ้น
มีการตรวจสอบมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันครับนักการเมืองก็รู้สึกว่ารับไม่ได้ อืม
มันเข้มกับเขามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้ การเมืองที่ผ่านมา
มันจะมีในมุมเนี้ยที่จะค่อนข้างหนักหน่อย เป็นการ สู้กันทางความคิด
ว่าจะสร้างกฎกติกาอย่างไรให้มันดีขึ้นเนี่ย ค่ะ มันมีปัญหาอยู่อันหนึ่งที่ที่จะกลบปัญหาอื่นได้หมดเลย นะ ค่ะ
ต่อให้มันมีปัญหาร้อยแปดอะไรก็ตาม ถ้าหากว่าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ย
สามารถแก้ปัญหาปากท้องได้เนี่ย ผมว่าให้ประชาชนได้ลืมตาอ้าปากมีรายได้เพิ่ม
มีความเป็นอยู่สุขสบายกว่าณปัจจุบันนี้ ผมว่าคนจะลืมปัญหาอื่นๆ ที่น่าเป็นห่วง ทุกอย่าง
ที่ยังทำไม่สำเร็จ ที่ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรขอให้ท้องอิ่ม
ขอให้อยู่สบายใจนะครับฉะนั้นทีมเศรษฐกิจเนี่ยสำคัญ
ถ้าคราวนี้ทำไม่สำเร็จเปลี่ยนพรรคคุณสมคิดนั่นแหละ ใครรับผิดชอบคะ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอ
ไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า
ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
โปรดติดตามตอนต่อไป